สำหรับทีมชาติไทยพบกับจีนครับ

ก็เป็นเกมนัดสำคัญของทั้งสองชาติ

โดยเฉพาะจีนนั้นน่าจะไม่มีอูเล่ยนะครับ
กองหน้าคนสำคัญที่ยังไม่สมบูรณ์ครับ

จากที่ทีมงานสตาฟนั้นได้เห็นนะครับ
จากการลงเล่นของจีนที่พบกับทางเกาหลีใต้

หัวใจในแนวรุกของทีมชาติจีน
ทีมไทยก็โฟกัสที่ตัวเองเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ
การฝึกซ้อมบรรยากาศยังคงเป็นไปแบบชื่นมื่นนะครับทุกคนเล่นกันเต็มที่มีพลังใจพร้อมที่จะสู้กับจีนนะครับในเกมวันอาทิตย์นี้
การซ้อมใช้เวลาชั่วโมงครึ่งครับก็เน้นไปเรื่องของสภาพร่างกายแท็กติกเป็นหลักรวมถึงมีการซ้อมยิงจุดโทษไว้ด้วยนะครับ
การซ้อมครั้งนี้ครับก็มีสื่อจีนมาตั้งรถถ่ายทอดสดรายงานการซ้อมของทีมไทยเลยนะครับ
ก็แน่นอนครับการมาส่องฟอร์มการซ้อมของเราที่จีนมาเนี่ยถือเป็นเรื่องดีนะครับ
ที่เรานั้นก็จะได้ยกระดับนะครับการเล่นเพื่อให้พวกเขานั้นได้เห็นถึงศักยภาพแล้วก็จะเป็นเกมชี้ชะตานัดเดียว
ซึ่งอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ก็ไม่ได้กลัวแต่อย่างใดครับ มันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับแม้กระทั่งนักเตะไทยนะครับน้องๆนักเตะที่จะได้เจอ กับแท็กติกของโค้ชระดับโลก
ตรงไหนก็ตามโดยเฉพาะมีข่าวแล้วว่าเขาอาจจะต้องถอยตัวเองไปเล่นเป็นกองหลังนะครับ
ตามที่โค้ชต้องการแน่นอนพร้อมอยู่แล้ว
หลังจากนี้นะครับทีมชาติไทยก็ต้องสู้ต่อไป
เพราะว่ามีปัญหาเรื่องของแนวรับบาดเจ็บทำยังไงก็ได้ให้ทีมไทยเข้ารอบทุกคนเต็มใจหมดครับ
ขณะที่ข่าวคราวของทีมชาติจีนล่าสุด
สำนักข่าวของจีนก็มีการเปิดเผยภาพที่แสดงให้เห็นว่าอูเล่ยครับ
ดาวยิงตัวเก่งของพวกเขาจะยังกลับมาไม่ได้ในเกมพบกับไทย
เนื่องจากว่ายังมีอาการบาดเจ็บบริเวณกระดูกหายปลาร้านะครับ
หักแล้วก็ไหลหลุดด้วยโอ้แสดงว่าหนักหนาเอาการพอสมควรแหละครับ
โดยรอบ สิบหก ทีมไทยพบกับจีนวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้เน้นย้ำเวลากันนะครับ
ทุ่มตามเวลาไทยต้องดูว่าเข้ารอบน็อกเอาท์เป็นครั้งแรกแล้ว
จะสร้างประติศาสตร์ไปรอบที่ลึกที่สุดได้หรือเปล่านะครับทีมชาติไทย